ทีนี้มาดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ค่ะพื้นที่ที่ต้องมีการเฝ้าระวังก็คือเป็นสถานบันเทิงสามแห่ง
แห่งนี้ใครไป ขอให้กักตัว สิบสี่ วันนะคะ
คือตอนนี้ค่ะมีผู้ป่วยในพื้นที่กรุงเทพหานคร ยี่สิบสอง ราย

คือในแพทย์วิชาญปาวันผู้มนุยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองบอกว่า

กลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้ง
ปัจจุบันมีคนติดเชื้อกว่า เจ็ดสิบ ราย
ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่เขตบางขุนเทียนน้องแขมบางแคร์
ก็อยู่กันเป็นชุมชนในพื้นที่เขตรอยต่อกับสมุทรสาครนะคะ

กลุ่มที่สองคือการระบาดในโรงงานผลิตรองเท้าแห่งหนึ่งที่พระรามสองเขตบางขุนเทียน
เป็นคนไทยหนึ่งรายเมียนมาหกรายทุกรายเป็นพนักงานรายวัน
อยู่ในสายงานผลิตเดียวกัน
ทีมสอบสวนโรคเก็บตัวอย่างผู้ป่วยที่ทำงาน
มีเชื้อปนเปื้อนอยู่ที่ก๊อกน้ำและที่อ่างน้ำนะคะ ครับ
ส่วนกลุ่มที่สามกลุ่มนี้อย่างที่บอกค่ะว่ายี่สิบสองรายที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงค่ะ
รายแรกเป็นนักเที่ยวจังหวัดนนทบุรี และผู้ป่วยให้ข้อมูลสอดคล้องกันว่า
มีร้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยอยู่สามร้านค่ะเราบอกชื่อให้หมดนะคะ ครับ
คืออีสานกรองแก้วย่านปิ่นเกล้า สองร้านแซ่บอีสานคาราโอเกะย่านเทเวศนะคะ
ร้านน้องใหม่พลาซ่าย่านปิ่นเกล้าค่ะตอนนี้ยังมีผู้ติดเชื้อต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยต้องขอความร่วมมือนะคะใครไปใช้บริการไปรับประทานอาหารสามร้านนี้
ช่วงวันที่สิบห้าถึงยี่สิบธันวาคมให้สังเกตตัวเอง
กักตัวสิบสี่วันไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะคะครับ
กรทมก็เพิ่งมีมาตรการมาตรการต่างๆมาเมื่อวานด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ร้านอาหารต่างก็เปิดได้ทานได้ก็ได้แค่ถึงเที่ยงคืนนะครับ